เกิดเหตุสลดส่งท้ายปีที่ฉะเชิงเศร้า

เสพยาจนหลอนกระทืบลุงของตนเองจนเสียชีวิตแล้วตัวเองก็หลับไป
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงปลุกขึ้นมา
เขายังไม่รู้ว่าลุงเขาตายเพราะอะไร

ใครตาย
รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตายแล้วเนี่ย ไม่ตาย.
เนี่ยอยู่บ้านเองเนี่ยรู้เรื่องไหมเนี่ย โอ้โห

แต่เขากระทืบลุงตัวเองตาย
ยังไม่รู้ว่าตัวเองไปทำอะไรนะฮะ
ตำรวจสพแปลงยาวฉะเชิงเซาเข้าไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ครับ
ในพื้นที่บ้านสวนบนตะบนสำโรง

นายนครินอายุสามสิบปีผู้ก่อเหตุ
นั่งเพ้อหัวเราะอะไรกันไป
หลอนยาครับไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองกระทืบลุงตัวเองจนตาย ยังนั่ง

นายนครินหลานผู้ก่อเหตุบอกว่า

นะฮะอันนี้หลังจากที่เริ่มเริ่มพูดคุยกันรู้เรื่องนะ

ผมก็นึกว่าแค่สลบ ไม่คิดว่าเขาตาย
อย่างนั้นนะครับขณะที่พี่สาวผู้
ตายนะฮะทางด้านของนางทองขาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุกลางดึกเนี่ย
นายน้อยเนี่ยนะฮะเขาเดินไปถามหาเหล้าขาวกับนายนครินกับหลานนี่แหละ
สุดท้ายถามไปถามมามีปากเสียงกันแล้วได้ยินเสียงนายน้อยเนี่ยร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ก็คาดว่าน่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายกันช่วงนั้น ตนเองก็เลยพาคนในบ้านออกมานอกบ้าน ค่ะ
แล้วก็ทำร้ายลุงก็ยาบ้าเดี๋ยวนี้เม็ดนึงมันไม่ถึงห้าสิบบาท มันหากันง่ายเหลือเกินนะ ค่ะ
พอเสียงสงบลงไปก็เดินกลับมาพบว่านายน้อยนอนจมกองเลือดเพราะถูกหลานกระทืบจนตายครับ
ถามหาเหล้าหาเหล้าไอ้เจ้าออสนั่นแหละเจ้าออสเขาบอกว่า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
นะพร้อมทั้งควบคุมตัวหลานคนนี้ไปดำเนินคดีเรื่องของฆ่าคนตายแล้วก็เรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับ พิษเหล้าพิษสุรานำพาความตายมาให้พิษ ยาบ้าก็นำพาความตายมาให้เช่นกันนะคะอืม ใช่